อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันต่อเนื่อง

ใช่คนดังนั่งเคลียร์ ไม่ใช่นั่งเคลียร์สิเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์

เขียน ใช่ค่ะซึ่งก็พูดถึงประเด็นนี้ในไทยรัฐออนไลน์ในคอลัมน์ด้วยนะคะ
เรื่องราวของ Grab Bike พี่วินท้องถิ่นแล้วก็น้องนิสิตที่เรียกนะคะ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เล่าย้อนความ
ก็พี่วินเนี่ยโกรธที่น้อง ไปใช้บริการ Grab Bike อืม
เสร็จแล้วก็เลยไปดึงกุญแจของคนขับแกรปไบค์ออกมา

การบอกว่าอย่ามาวิ่งแถวนี้เขามีวินท้องถิ่นอยู่บอกทั้งนิสิต
เรียกวินแกรปว่าอย่าเรียกเพราะมีวินถิ่นอยู่แล้ว
แล้วก็บอกทั้งตัววินแกรปเองว่าอย่าวิ่งแถวนี้
ใช่ค่ะ และเมื่อวานเราก็นำเสนอความคืบหน้าว่า
กรมการขนส่งทางบกเนี่ยได้ไปเตือนวินรายนี้ว่า
ทำอย่างนี้ไม่เหมาะสมแต่คนที่โดนปรับโดนตำรวจจับ
ก็คือเป็นเงิน สี่พัน บาท ก็คือคนขับ Grab Bike
หลายคนก็เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคนนี้ดูเป็นคนร้ายมากกว่า
เรื่องนี้ก็นายพิษณุธิวาสำริดเนี่ยผู้ขับขี่จักรยานยนต์แกร็บไบค์
ก็ถูกตำรวจย้อนอีกที สาม ข้อหาก็คือนำรถจักรยานยนต์บุคคลมารับจ้าง
ไม่มีใบขับขี่รถสาธารณะแล้วก็แต่งกายไม่ถูกต้องตามกฎกระทรวง
โดนไป สี่พัน บาท อันนี้ สาม ข้อหาสำหรับคนขับ Grab Bike นะคะ
เรื่องนี้เราตรวจสอบต่อว่า เอ้ย ชาวเน็ตก็สงสัยไงว่าทำไม
แล้วแล้วพี่วินเขาลอยนวลเหรอวินท้องถิ่นนะคะ
ล่าสุดพันตำรวจเอกจารุธสรุตยาพรนะคะ
ผู้กำกับสนปทุมวันก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
ว่าการที่คนขับจักรยานยนต์รับจ้างเข้าไปดึงกุญแจผู้ขับแกรปไบท์
มีความผิดค่ะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้า
ขืนใจผู้อื่นให้จำยอมโดยทำให้เกิดความกลัว
แต่ทำไมถึงไม่โดนปรับไม่โดนจับ
เพราะว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยทางนายพิษณุคนขับแกรปไบท์นะคะ
บอกว่าอยากให้เรื่องราวจบลงโดยไม่ประสงค์ดำเนินคดี
กับผู้ขับขี่จักรยานยนต์รับจ้างคันดังกล่าว
คือเขาไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไร
ก็เลยโดนไปข้อหาเล็กน้อยเท่านั้น
ถูกต้องนะคะแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ชาวเน็ตก็สงสัย
นอกจากเขาดูเป็นคนมาลุกลานแกรปไบท์อะไรอย่างนี้
บอกว่าป้ายทะเบียนข้างหลังก็ไม่มีนี่สำหรับพี่วินคนนี้
แผ่นป้ายทะเบียนที่ไม่ติดไว้เนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกจารุธบอกว่า
ภายหลังคอสชเข้ามาจัดระเบียบวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ขับขี่ทุกคนได้ขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกไว้หมดแล้ว
แต่ป้ายทะเบียนเหลืองบางส่วนยังไม่ได้รับ
เนื่องจากอยู่ในขั้นตอนของการผลิตจากกรมการขนส่งทางบก
โดยขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการผ่อนผันนะคะ
แต่ว่าถ้าผู้ขับขี่ถูกเรียกตรวจค้น
ต้องแสดงเอกสารหลักฐานยืนยันให้ชัดเจนกับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าณตอนนี้เนี่ย
แกรปไบท์ทางกรมการขนส่งทางบกเขาก็ยังกังวลอยู่
ในเรื่องของความถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะว่าเรื่องของการแต่งตัว
เรื่องของใบอนุญาตขับขี่มันไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นรถรับจ้าง

มันก็ยากที่จะมีการดำเนินการจะเอาผิดจะอะไร
ดังนั้นณตอนนี้เนี่ย
ยังถือว่าไม่ได้ถูกต้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพูดตรงแบบนี้นะ

แต่มุมที่เฟื่องนำเสนอไปเนี่ยอย่างในคอลัมน์ที่พี่นิ้นบอกนะคะ

สตาร์ทอัพเนี่ยถ้ามันเปรียบเทียบกับ adjective หนึ่งคำ

แต่ว่าต้องหาทางออกกันระหว่างทางทั้งรัฐบาลแล้วก็เอกชน
แล้วเราจะมาเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ได้อย่างไรที่ไม่ผิดต่อกฎหมาย
แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต้องเป็นจุดที่หาจุดร่วมร่วมกันด้วย
อาจจะต้องมีกฎหมายมารองรับเพิ่มเติม
ให้ทำงานควบคู่ไปกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ได้

หรือรัฐจะทำเองเลยกับการใช้แอปพลิเคชัน

เอา ยังไง แบบนั้นแบบนั้นถ้าทำได้หาข้อตกลงกันได้
เฟื่องว่ายังไงประชาชนก็ happy เออนะคะ ได้ประโยชน์ไง